ถ้าเกิดว่านับเวลาตั้งแต่ตีสี่ที่เปิดให้เข้าไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพจนถึงตอนนี้เนี่ยเกือบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ
ประชาชนก็ยังคงเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง

ประชาชนก็จะเดินทางมาต่อแถวนาน

คุณสืบสกุลต่อแถวแล้วก็รายงานบรรยากาศตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ใช้เวลาต่อคิว สิบสาม ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าไปนะคะ
หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะ
แล้วก็บางคนเดินทางมามากกว่าหนึ่งครั้งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในช่วงสายนี้กัน
กับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานจากบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ ถึงความเพียรที่ทรงปฏิบัติ ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่น หลากหลายความรู้สึกและก็หลากหลายความตั้งใจของประสบกนิกรชาวไทยทุกคนนะคะที่มารวมกันอยู่ที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะต่างก็พูด
วิธีนี้นะคะแม้จะผ่านมาสามสิบวันแล้วความรู้สึกของคนไทยทุกคนก็ยังคงมีพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ในหัวใจของทุกคนค่ะ นางสมจิตอบเชยชาวจังหวัดนครนายกเดินทางขึ้นมา
ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปกราบพระบรมศพ
และครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
รวมถึงนางนภาพรพึ่งวรังคณาค่ะ
ที่เดินทางมากราบพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
มาแล้วถึงแปดครั้งค่ะแม้จะลำบากทั้งการกินการนอน
หรือแม้กระทั่งสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์
แต่ทั้งสองคนก็ไม่ละทิ้งความตั้งใจและความพยายาม
ที่จะเข้ากราบพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
กว่าทางราชการจะปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ไปฟังเสียงความรู้สึกของทั้งสองคนค่ะ
มาค้าง แล้วก็ยี่สิบเก้ายายก็เข้าไปเข้าไปไหว้ไปแต่เช้าตีห้าตีห้าถึงก่อนใครเลยถึงคิวแรกเลย เสร็จแล้วก็ออกมาก็ยังไม่สว่างดีเลยออกมาแล้ว แล้วก็กลับมามาหนหนึ่งแล้วก็ไปค้างบ้านสองหนสองวันแล้วก็พากันมาอีกพาน้องมาอีกพาน้องมามาไหว้ ครั้งที่สองค่ะ จ้ะแล้วครั้งที่สามมาคนเดียวไม่เอาใครมาเลยมาคนเดียวว่าเดี๋ยวมันเป็นภาระ
มันโอ้โหแทบใจจะขาดแม่คุณเอ้ยจริงๆ เห็นพ่อหลวงแล้ว
ยายสะท้อนมากเลย ท่านลำบากมากอะท่านไม่ต้องไปทำก็ได้นะ
เห็นท่านแล้วบุกน้ำบุกโคนลุยไปแล้วเราเราลำบากแค่นี้มันมันไม่ทันละนังหรอกนะ
ยายรับทำงานเขาเขาจะมาไม่ได้สิบแปด สิบเก้า สองวันพอเสร็จเดี๋ยวยายก็มาอีก
ลาพระสวดเราก็ได้นั่งพนมมือฟังพระมั่งเนาะ มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหนูเอ้ยยายตื้นตันใจมากรักในหลวงมาก
เราเป็นจิตอาสามาตั้งแต่อายุยี่สิบเป็นกู้ภัยเป็นอพปรแล้วตอนนี้ก็เป็นอสมอยู่ของจังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยาวค่ะ
ใช่เราเป็น เหมือน จิตอาสามาตั้งแต่แบบจำความได้แต่ พระองค์ท่านแบบ น้ำท่วมทีไรก็แบบ พระองค์ท่านปีห้าสี่ท่วมมากท่านก็ ให้ผู้แทนพระองค์ไปตลอด มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า
ใช่แค่นิดหน่อยนี่คือยัง
ก็จะคงจะให้เป็นปัจจุบันก่อนนะนะ แต่มันก็เข้าไปกราบอะไรมันก็แบบ

นามสุพัชลาศัยค่ะก็ได้นำพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ใบมาแจกให้กับประชาชน
ที่ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า

เพียงสิบนาทีพระบรมชายลักษณ์ทั้งหนึ่งพันห้าร้อยใบ

โดยนายอำพลชินพาแสนกล่าวว่า
ได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่มาขอรับพระบรมชายลักษณ์แล้วก็ดีใจค่ะ
และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
จะนำเอาพระบรมชายลักษณ์ที่จัดเตรียมไว้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ใบ

ขณะที่ครอบครัวศรีแพ้วค่ะที่เดินทางมาจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ใช้โอกาสช่วงวันหยุดพาบุตรชายและบุตรสาวมากราบ
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะเดินทางมานี้นะคะ
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งเสื้อผ้า
ซึ่งได้มีการตัดชุดไทยจิลดาทั้งของคุณแม่และของบุตรสาว
บุตรชายเพื่อให้เหมาะสมถูกต้องตามระเบียบค่ะ
พาลูกพาหลานแล้วก็น้องมาค่ะ รู้สึกภูมิภูมิใจอะค่ะ
อีกครั้งหนึ่งได้มากราบพ่อหลวงท่านนะคะ
พ่อหลวงก็คือเหมือนกับเป็นพ่อของประชาชนค่ะ
ท่านแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ท่านแบบรู้สึกแบบอะไรแบบ
อืม ใช่ค่ะ ทำให้รู้สึกแบบเหมือนกับว่าคุ้นเคย

เราก็เตรียมตัวมานานนะคะก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะก็
ท่านก็มีแต่ความดีให้ประชาชนนะคะก็ ดีใจมากค่ะ ค่ะ
เร็วมากค่ะ
นานแล้วค่ะแต่ว่าต้องเตรียมตัวครอบครัวอะไรให้พร้อม
แล้วต่อไปเราจะสอบ ค่ะ

แต่สอนลูกให้ทำตามพ่อทุกอย่างค่ะ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงก็ยังคงเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
เพื่อมารอต่อแถวเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ทางนี้ค่ะตั้งแต่เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคม
ผ่านมาแล้วเจ็ดชั่วโมงมีประชาชนเกือบหนึ่งหมื่นคนค่ะ
ซึ่งท้ายแถวณขณะนี้นะคะก็ยังอยู่ทางโซนเหนือของท้องสนามหลวงค่ะซึ่งได้มีการจัดเตรียมเต็นท์ให้ประชาชนได้นั่งพักรอในขณะที่จะรอขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ